มันหนักมากมันหนักมาตั้งแต่ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วแต่
ภาษามือด้วยอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะครับก่อนที่จะไปดูเรื่องของคดีอาชญากรรมต่าง
ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมมาดูเรื่องของ

ที่แย่นะฮะของในกรุงเทพมหานครต้อง

ย้ำว่าของโลก โลกมีตั้งกี่ร้อยประเทศอะเราอันดับ เก้าทำไมเราติด top สิบ อะไรแบบนี้ล่ะ ของโลกอะ มันไม่ ธรรมดานะ เออเพราะว่าอากาศมันแย่จริงๆ น้องมิ้นอย่างที่เรา
ทราบกันดีคือออกไปข้างนอกแล้วคัดจมูก เนี่ยแล้วขับรถมาเมื่อเช้าก็อย่างที่เห็นมันก็คือขาวโพลนแบบเนี้ย ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หมอกแต่มันคือฝุ่นควันต่างเป็นมลพิษนั่นเอง
จะบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยมิ้นขับรถออกมาประมาณสักตีสี่กว่าเกือบตีห้า
ตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะกระจกรถเราสกปรกหรือเปล่าเป็นฝ้าหรือเปล่า
ก็เปิดน้ำล้างไม่หายค่ะมันฝุ่นมันเป็นฝุ่นล้วนเลย
คุณผู้ชมระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะฮะ
กรมควบคุมมลพิษรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก สองจุดห้า ไมครอน
ตอนนี้เนี่ยยังคงอยู่ในสถานการณ์มีผลต่อสุขภาพนะครับ
ต่อเนื่องตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยจนถึงวันนี้แหละและ
อย่างที่มีการพยากรไปว่ามันจะแย่ไปถึงสิบโมงเช้าในช่วงเช้า
แล้วช่วงบ่ายจะดีขึ้นแล้วก็จะแย่อีกทีหนึ่งเนี่ยสักประมาณช่วงค่ำ
แล้วก็จะอยู่กับเราแบบนี้ไปประมาณหนึ่งถึงสองเดือน
ถูกต้องนะฮะโดยรายงานข่าวช่วงบ่ายวันนี้พบว่า
ในกรุงเทพจะมีพื้นที่ริมถนนและตามตรอกซอกซอย
มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กรวมทั้งหมดสามสิบห้าพื้นที่ต้องระวังด้วย
ส่วนแนวโน้มสภาพอากาศในวันนี้นะครับ
กรมอุตุคาดการณ์กันว่ายังค่อนข้างจะปิดไม่มีลม
ทำให้มีภาวะฝุ่นละอองในอากาศที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพที่รุนแรง

มีการทวิตข้อความว่ากรุงเทพถูกจัดอยู่ในอันดับที่เก้าของเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดในโลก
ก่อนที่จะปรับลงมาเป็นอันดับที่สามสิบสามในช่วงค่ำของเมื่อคืน
เราขึ้นไปเก้าแล้วลงมาที่สามสิบสาม
ส่วนโลกโซเชียลก็มีการแชร์ภาพ
อันนี้คือแถวท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ใช่ คือเมื่อวานเพื่อนมิ้นไปเดินทางออกนอกประเทศ โอ้โห
ก็ขับรถไปแปดโมงเช้าค่ะ
มองไม่เห็นทางเลยระยะมองเห็นเนี่ยให้เต็มที่ไม่เกินแบบสองร้อยเมตร

ใช่คือมองไม่เห็นเลยแล้วคือมิ้นตกใจมากว่า

แต่มันไม่ใช่คือภาคเหนือมันเย็นแล้วมันมีหมอก
แต่นี่คือมันไม่เย็นมันอบอ้าวมันร้อน

คือพอเห็นแบบนี้แล้วเอาจริงไม่อยากออกจากบ้าน
เลยค่ะแล้วเมื่อวานงานวิ่งเยอะมาก
ถูกต้องเนี่ยฮะหมอกกลุ่มควันเนี่ยมันปกคลุมแบบนี้นะฮะแล้วก็คือแน่นอนมีผลต่อสุขภาพ
แล้วก็อาจจะมีผลกับเรื่องของการทำการบินของเครื่องบินด้วย
แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีการยกเลิกก็ยังสามารถทำการบินได้ตามปกติ
คุณผู้ชมต้องระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีกันด้วย
ทางที่ดีถ้าคุณผู้ชมจะออกไปนอกบ้านไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
จะไปวิ่งจะไปทำอะไรก็ตามเอาเอาแมสเอาหน้ากากมาสวมใส่แบบนี้
ถ้ามีอาการผิดปกติหรือเป็นหอบเป็นภูมิแพ้หรือเหนื่อยอ่อนกว่าปกติ
คุณผู้ชมอย่าชะล่าใจรีบไปหาคุณหมอรีบไปปรึกษาแพทย์
อันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าหลายคนก็เอาหน้ากากอนามัยปกติ
ที่เวลาเป็นหวัดเนี่ยมาใส่มันกันไม่ได้นะคะ
มันต้องเป็นหน้ากากที่กันฝุ่นละอองขนาดเล็กจริง
ลักษณะก็จะเหมือนที่คุณแอ้นใส่คือตรงจมูกมันจะแหลมขึ้น
แล้วก็ตรงปากเนี่ยค่ะมันจะกว้างลงมาอีก
คืออันนี้มันถึงจะสามารถกันฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กได้
แล้วก็ถ้าสังเกตดีมันจะแนบเข้าไปกับหน้า
เพื่อไม่ให้มีช่องว่างให้มันเล็ดร้อยเข้าไปได้

เวลาเราไอหรือคนอื่นไอมาใกล้เรา
แต่ว่าอันนี้มันจำเป็นต้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก
เพราะว่าฝุ่นละอองพวกนี้มันเล็กมากถึงขนาดที่ว่า
มันซึมเข้าผิวได้มันซึมเข้าไปได้เลย

คุณผู้ชมที่รับชมเราอยู่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลหรือว่าจุดอื่นในเมืองไทย
คุณผู้ชมส่งมาบอกหน่อยว่าตอนนี้สภาพอากาศในพื้นที่เป็นอย่างไร
มีฝุ่นละอองเป็นยังไงมากน้อยแค่ไหน
ส่งรายงานหน้าซ้อมร่วมกันเป็นผู้สื่อข่าว
ส่งมาที่ไลน์หรือว่าที่เฟซบุ๊กก็ได้
บางคนบอกว่ากำลังจะออกไปทำงานแล้ว
คุณผู้ชมถ้าออกไปทำงานรับชมผ่านทางเพจก็ได้

ในเรื่องของสภาพอากาศในเช้าวันนี้นะครับ
มีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่ารับชมอยู่ที่สมุทรปรา
การอยากรู้เหมือนกันสมุทรปราการเนี่ยก็เป็นโซนใกล้ๆกับสุวรรณภูมินะ
ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยฝุ่นควันเยอะไหมก็ส่งมาบอกเราได้นะคะ